ไปดูความคืบหน้านะครับกรณีที่คนร้ายเนี่ย
เข้าไปชิงเงินที่ธนาคารนะที่สระบุรีที่
สองนาทีได้ไปสองแสนเรียบร้อย
นะครับตำรวจจับได้แล้วนะฮะ ตีห้าของเมื่อเช้านี้ครับ
นำกำลังบุกเข้าไปคนนี้จำได้ไหมข่าวเมื่อวาน

ใช่แล้วก็พี่รวพอเนี่ยเขาก็
ไม่ใช่เขาไม่ทำหน้าที่นะเขาทำหน้าที่นะ
ที่พยายามเอาไอ้ป้ายมาขัดขัดประตูเอาไว้
นี่แหละครับไปจับตัวนายวีรชาติอัธชาติ
ขออภัยครับวีรชัยอัธชาติ
ในพื้นที่หมู่หกตะบนโคกแย้อำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรีครับ
ตัวใหญ่นะตัวใหญ่นะครับ
คล้ายกับคนร้ายที่อยู่ในกล้องวงจรปิดของธนาคารนะครับ
ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาหินกองสองนาทีเอาไปสองแสน
แล้วก็เสื้อผ้าหมวกกันน็อกถุงมือที่ใส่ตอนก่อเหตุ
เอาไปซุกไว้ในโอ่งน้ำหลังบ้าน
ก็เอาตัวมาสอบสวนสิครับผู้ต้องหารายนี้ยังให้การปฏิเสธ

แล้วก็ออกจากบ้านไปซื้อของแค่หน้าปากซอยเท่านั้นนะครับ

พลตำรวจโทจิลพัฒน์ภูมิจิตรนะครับ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่ง
ท่านไปสอบปากคำผู้ต้องสงสัยด้วยตัวเองนะครับ

ให้กำลังใจพนักงานธนาคาร
หลังจากนี้เนี่ยท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่ง
สั่งเลยให้พนักงานสอบสวนเร่งรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
ออนุมัติศาลออกหมายจับ
ส่วนผู้ต้องหาจะพูดยังไงก็เป็นสิทธิของเขานะครับ

และจะใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ในที่เกิดเหตุนี่แหละ
และจะเอาผู้ต้องหาไปตรวจ ดี เอ็น เอ ด้วยนะครับ
หลังจากนำตัวผู้ต้องหามาสอบสวนประมาณหนึ่งชั่วโมง
ก็คุมตัวนะครับไปตรวจค้นที่บ้านพักอีกครั้ง
ไปเจอเงินสดกว่าเจ็ดพันบาทครับซ่อนอยู่ในบ้านนะฮะ
ก็เดี๋ยวจะตรวจยึดไว้นะครับเป็นหลักฐาน
ล่าสุดครับผู้ต้องหาเอารับสารภาพแล้ว
รับสารภาพแล้วว่าก่อเหตุจริง

ชิงทรัพย์อำพลางใบหน้าและใช้ยานพานะในการหลบหนี
โทษจำคุกนี่ ห้าถึงยี่สิบสาม ปีเลยนะครับ
แล้ววันพรุ่งนี้เนี่ยจะคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ